ไปดูมิติใหม่ของการขายสายใหม่ของชายคนหนึ่ง
คุณค่ะลีลาการขายสุดยอด
อืม

นี่เขาปั่นสายไหมหรือเขาปั่นสำล้อ

ก็เห็นแกถอยไปจนสุดถนนนู่นเลยนะ

โอ้โหถอยจนเจอรถอยู่ตรงนั้นน่ะ
แล้วนี่นอกจากการแบบว่าลีลาการทำสายไหม
เขาควงกระบองไฟด้วยนะเออคุณดูเนี่ยสามกระบองอย่างนี้เห็นไหม
และนี่คือคุณลุงอำนาจแช่มชื่นนะคะหรือว่าลุงการ์ตูนอายุหกสิบเอ็ดปีนะ
หกสิบเอ็ดแล้วนะ หกสิบเอ็ดคุณดูคล่องแคล่วขนาดนี้เลย
เขาเป็นชาวตำบลบัวขาวอำเภอกุชินารายจังหวัดกาลสิน
เป็นพ่อค้าสายไหมที่มาพร้อมกับความสามารถเลยลุงการ์ตูนเขาขายสายไหมอยู่ที่บริเวณลานอเนกประสงค์
จังหวัดเชียงใหม่ ขึ้นจากอีสานขึ้นเหนือ มาเนี่ยค่ะ เชียงใหม่
ทำอาชีพแบบนี้อยู่ที่เชียงใหม่ ลุงการ์ตูนบอกกับเราว่า
ลีลาต่างทั้งการทำสายไหมการควงไฟเนี่ยลุงหัดแล้วฝึกซ้อมจาก อินเทอร์เน็ต
เปิดดูในยูทูปอะไรอย่างนี้เหรอ ซ้อมเองส่วนโรตีสายไหมที่ทำโชว์เนี่ยจะมอบให้กับเด็ก
เดินผ่านไปผ่านมานะคะในแต่ละวันกระแสลูกค้าดีมากกระแสตอบรับดีมาก
แวะชมแวะอุดหนุนแถมลุงเขาเปิดให้ลูกค้าลองทำสายไหมด้วยตัวเองด้วยนะ
ถือว่าคุณลุงอะสร้างรอยยิ้มสร้างความสุขให้กับประชาชนในยุคแบบโควิดแบบนี้เนาะอุ้ยน่ารัก คือ
เห็นแล้วอยากเป็นเด็กเลยอะ ถ้าตอนเป็นเด็กอะถ้าเห็นสายไหมก็อดใจไม่ไหวทุกทีนะ
ใช่ไหมแล้วโตขึ้นเห็นอะไรขาวก็ไม่ไหวเหมือนกันเนาะ โอ้ใช่แพ้
คุณเห็นสำลีคุณก็กัดเข้าปากอะ คือเห็นอะไรขาวๆแล้วเราจะคันเลย
เราแพ้ไง อืมน่าสงสารคุณเนอะ